ความคืบหน้าคดีพ่อค้าขายไก่ทอดที่ก่อเหตุแทงโกเจ้า
อดีตสมาชิกสภาเทศบาลเมืองระนองจนได้รับบาดเจ็บสาหัสเมื่อคืนที่ผ่านมา
ผู้ต้องหาได้เข้ามอบตัวแล้วนะครับโดยญาติพามามอบตัวนะครับ
ซึ่งแม่นั้นบอกว่าลูกชายป่วยเป็นโรคซึมเศร้า
ขณะก่อเหตุนั้นทำไปโดยไม่รู้ตัวติดตามจากรายงานครับ
คลิปจากกล้องวงจรปิดเผยให้เห็นภาพกลุ่มชายประมาณสี่คนกำลังวิ่งไล่ตามจับชายคนหนึ่งที่วิ่งหนีไปอย่างรวดเร็ว

เหตุใช้อาวุธมีดแทงนายสุพจน์วณิชพัฒน์หรือสวเจ้า อดีตสมาชิกสภาเทศบาลเมืองระนองจนบาดเจ็บสาหัส
ในคลิปจะเห็นผู้บาดเจ็บถูกมีดแทงยังคงรู้สึกตัวก่อนพลเมืองดีจะช่วยนำตัวส่งที่โรงพยาบาล
โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาบริเวณหน้าสถานบันเทิงแห่งหนึ่งที่จังหวัดระนอง
หลังเกิดเหตุทราบชื่อมือมีดคือนายนักไลสอนศรีสกุลอายุ สามสิบเอ็ด ปีพ่อค้าขายไก่ทอดย่านถนนซอยภักดีตลาดล่าง
ส่วนสาเหตุจูงใจของมือมีดยังไม่ทราบแน่ชัด
สอบถามผู้ดูแลสถานบันเทิงที่เกิดเหตุทราบว่าขณะที่ผู้บาดเจ็บกำลังยืนอยู่หน้าร้านอยู่นั้น
จู่นายนักไกลสอนได้ขี่รถจักรยานยนต์เลยร้านไปก่อนจะจอดแล้วเดินย้อนกลับมาหาผู้บาดเจ็บ
จากนั้นมีการยกมือไหว้และพูดคุยกัน ก่อนมือมีดจะคว้ามีดจ้วงแทงแบบไม่ยั้งที่กลางหลังและชายโครง
จากนั้นวิ่งหนีไปแล้วทิ้งรถจักรยานยนต์ไว้โดยกาดของร้านพยายามวิ่งไล่ตามแต่ไม่ทัน
ส่วนสวเจ้ายังมีสติดีและร้องบอกว่าถูกแทงตัวเองจึงได้ให้ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์นำตัวส่งโรงพยาบาลระนอง
ขณะนี้อาการปลอดภัยแล้วแต่ยังต้องดูแลอาการอย่างใกล้ชิดเพราะบาดแผลชะกัน
ส่วนชนวนเหตุที่คาดการณ์ว่าน่าจะมาจากเรื่องการเมืองเนื่องจากใกล้ช่วงเลือกตั้ง
และมีการระบุว่าอดีตสวเจ้าเป็นผู้ติดตามหาเสียงให้ผู้สมัครพรรคหนึ่ง
ผู้ดูแลสถานบันเทิงคนเดิมยืนยันไม่เป็นความจริง
เพราะหลังจากพ้นตำแหน่งเลขานุการนายกอบจระนอง
อดีตสวเจ้าก็ไม่เคยไปเกี่ยวข้องกับการเมืองอีกเลย
แต่ยังคงมาดูแลสถานบันเทิงทุกวันเท่านั้น
หลังก่อเหตุช่วงข้ามคืนนางจินตนาศรีสกุลอายุห้าสิบเอ็ดปีแม่ผู้ก่อเหตุ
ก็นำตัวนักไกลสอนไปมอบตัวกับตำรวจสพเมืองระนอง
เผยว่าลูกชายเป็นโรคซึมเศร้า
เคยรักษาตัวที่โรงพยาบาลสวนสรานรมจังหวัดสุราชธานี
ก่อนจะส่งตัวมารักษาต่อที่โรงพยาบาลระนอง
โดยลูกชายก็มีพฤติกรรมหวาดระแวง
และมีปัญหาครอบครัวหลังภรรยาทิ้งไป
ซึ่งหลังเกิดเหตุก็ถามลูกชายว่าก่อเหตุเพราะอะไร
เจ้าตัวบอกเพียงว่าไม่รู้ตัวว่าทำอะไรลงไป ทำเหมือนเขาทำไมไม่รู้ว่าบุกเดียวเขาไปเองเขาขี่รถจะเจอเขาทำเท่านั้นเองไม่มีเลยกัน ก็คือไม่เคยไม่เคยมีไม่เคยมี
นางจินตนายังเผยด้วยว่ายอมรับผิดกับสิ่งที่ลูกชายก่อ
เพราะทางครอบครัวก็รู้จักกับสวเจ้าเป็นอย่างดี
และไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกัน
และต่อไปจะกำชับดูแลลูกชายให้มากกว่านี้
ส่วนเรื่องของคดีความเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหา
พยายามฆ่าและทำร้ายร่างกายไว้ก่อน
ก่อนจะสอบสวนต่อไปว่านายณไกลสอนป่วยเป็นโรคซึมเศร้าจริงหรือไม่
รวมทั้งจะสืบสวนหาชนวนเหตุที่แท้จริงต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน